ไปดูพิธีครอบครูโนราหน่อยแต่คนแตกตื่นกันหมดเลย
เพราะว่าหนุ่มสองคนนี้เขาเกิดอาการองค์ลงขณะทำพิธี เนี่ยค่ะตอนทำพิธีอยู่เลยเห็นไหมหนุ่มคนนี้ตอนแรกเริ่มมีอาการตัวสั่นสั่นสั่นสั่นสั่นแบบนี้แล้วสักพักหนึ่งอีกคนนึงนี่อีก
คนหนึ่งโครมลงมาคุณมีอาการอย่างรุนแรงเลยค่ะทั้งสองคนน่ะนะคะของขึ้นปีนขึ้นไปบนหลังคาแล้วก็ร่วงลงมากลางพิธีอะไรก็ไม่รู้สองคนนี้คือเกิดอาการเหมือนแบบของขึ้นหรือว่าของเข้าตัวก็เลยทำ
คนในงานเนี่ยควบคุมแบบเขาไว้เอาไม่ได้อะคุณ ใช่คือเขากลัวว่าจะเกิดอันตรายเพราะว่าเห็นไหมปีนขึ้น อย่างนี้เลย
วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ขอบคุณภาพคลิปจากติ๊กต๊อกของคุณจูคาพุทธนะคะ
พิธีกรรมความเชื่อแบบนี้ก็มีในแต่ละท้องถิ่นนะคะ